วันกลับไปอีกนิดนึงสมัยเรายังเป็นวัยเสด็จอยู่

ใครเคยกินบ้างยกมือขึ้น

นี่หน้าตาน่าทานมากเลยคุณ
ตอนเด็กใครจำได้ว่าเรามักจะให้เขาปั้นเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน
ดิฉันว่ามีในดวงใจมีอยู่แล้วในจิตใจของเรานะคะ
ไปที่จังหวัดระยองกันหน่อยไปเจอกับป้าแดง
หรือว่าคุณทิติรัฐนุษย์กลางอายุหกสิบสี่ปี
อยู่บริเวณตลาดนัดสตาอำเภอเมืองระยองนะคะ
แล้วก็บอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราบอกว่าขนมน้ำตาลปั้นเนี่ยเป็นขนมโบราณ
แต่ทุกวันนี้หาคนทำยากนะและหาคนทานก็ยากด้วยเหมือนกัน
ต้องเป็นยุคเราจริงนะแต่ว่าป้าแดงเนี่ยยังคงอนุรักษ์การทำขนมน้ำตาลปั้นแบบนี้ขาย
ทำมากว่าห้าสิบปีแล้วสมัยก่อนที่ไปดูงิ้วอะตามงานต่างงานงิ้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีเขาบอกว่าคุณป้าชอบมากแล้วก็อยากมีรายได้
ก็เลยไปขอเรียนกับคนขายสมัยก่อนใช้เวลาเรียนไม่กี่เดือนปั้นได้เป็นอาชีพเลย
คุณรู้ป่ะดิฉันเคยไปขอเขาปั้นเหมือนกันตอนดิฉันไปเจอเด็กอยากปั้น
แล้วไปขอเขาขอปั้นหน่อยมันร้อนคุณใช่ มันมันเย็นแล้วมันแข็งตัวไง
ถูกต้องคือตอนเด็กมันไม่รู้เข้าใจไหมมันเหมือนปั้นดินน้ำมันอะสีอะ
ก็ไปขอเขาปั้นปรากฏว่ามันร้อนต้องมีความสามารถความชำนาญนะคะ
สำหรับขนมน้ำตาลปั้นเนี่ยนะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นน้ำตาล
แต่จริงแล้วมันคือ แบะแซ หรือน้ำเชื่อมกูโครสอะค่ะคุณคือ แบะแซ
ป้าแดงบอกว่ารูปแบบการปั้นเนี่ยมีทั้งแบบดั้งเดิมอย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนมีลิง
คุณจำได้ป่ะลิงขาเรียวอะลิงไก่คนตกปลาใช่ไหม
แต่ยุคนี้สมัยนี้เห็นไหมคุณดูปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ปั้นนางเงือกเต่านินจาคิตตี้กบเคโรอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงนี่มังกรมังกรและสิงโตปักกิ่ง
แล้วต้องพันไม้เยอะด้วย ค่ะ ใช่คือต้องใช้เวลานานมาก
ใช้เวลาในการปั้นต้องใช้แบบรายละเอียดเยอะมากนะคะ
ราคาขายดีกว่าเริ่มตั้งแต่ยี่สิบบาทไปจนถึงสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วแต่รูปปั้นนางเงือกเห็นไหม
นางเงือกเหรอ นางเงือกเอออันนี้อันนี้ไก่ใช่ไหม
สอบถามได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ให้เบอร์ป้าแดงไว้
ใครจะสนใจจ้างไปออกงานออกอีเวนต์ต่างก็ได้เลยนะคะ

ที่ตลาดนัดสตาร์อำเภอเมืองระยอง
ก็ได้ จ้า ได้เลย
โอ้ดีเห็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้ย้อนหวานกลับมาเหมือนกันนะคะ